มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะกับหนุ่มคนนี้นักร้องเสียงดีค่ะ
ที่แล้วเนี่ยค่ะ คือผลกระทบเนี่ยได้รับผลพวงเยอะมากจริงๆนะคะ งานโดน cancel ยก
ยวงไปหมดเลยล่ะค่ะ ถูกต้องนะคะ หลังๆลูกค้าเนี่ยโอ้โห cancel แบบหน้างานเลยอะ เริ่มถอดใจแล้วนะคะ confirm ว่า cancel โอ้โห
แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะล่าสุดกลับมาทำเพลงอีกครั้ง
มีสังกัดนะคะชื่อเพลงว่าคาสโนวี่

น้องธัญญาอาสยามเนี่ยแฟนเขาแฟนเด็กเขาเนี่ยค่ะ

ตัวบอกว่าไม่นะคือน้องเป็นคนน่ารักนะคะ
ที่สำคัญตอนนี้ความรักแฮปปี้มากนะคะ

ก็ต้องอยู่ห่างอย่างห่วงโควิด สิบเก้า.

ยังหวานผ่านออนไลน์ได้นะจ๊ะ

คือเราทั้งสองคนก็ปรับตัวที่เมื่อ
มาใส่ใจกันมากกว่าเดิมด้วยนะครับ

มันทำให้หลายคนเครียดในหลายเรื่อง
ก็ไปหาที่บ้านบ่อยขึ้นนะครับ
แล้วก็ชวนเพื่อนที่น่าไว้ใจของเขาอย่างนี้

จะได้แบบว่าจะได้ไม่เหงา
ช่วงนี้จริงจังกับการสั่งอาหารคลีนมาก
แล้วก็จะมาจริงจังในการกินแบบ

เพราะว่าพอโควิดมา สองสาม อาทิตย์
ฟิตเน็ตไม่ยอมให้ผมเข้าอะไรอย่างนี้
ช่วงช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ค่ะ จริงๆแล้ว ก็ทุกคนเนาะต้อง ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ การ์ดเนี่ยสูงสุดเลยยกไว้ เลยนะคะโอ้ค่ะ อืมใช่ อย่าตกนะคะ